ผัวขี้เมาแล้วก็ขี้หึงแทงเมียเจ็ดแผลแทงเจ็ดแผลไม่พอ
เอามีดด้ามเดียวกันนะฮะปาดคอจนถึงหลอดลม

คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้กันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักของคนงานบ่อตกปลาแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สิบสามตำบลสาราแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ตำรวจของสพบางน้ำเปรี้ยวได้รับแจ้งก็เข้าตรวจสอบ
พบศพของนางสาววีรวรรณปัธมะอายุสามสิบแปดปี

สภาพศพน่าตกใจครับ
ถูกแทงเข้าที่ลำตัวเจ็ดแผล
และที่ลำคอถูกมีดปาดจนหลอดลมขาดนะ
ความยาวที่มีดปาดโอ้โหเกือบสิบเซนนะคุณ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นสามีของผู้ตายฮะ
ก็คือนายคำพุทธโสพักดีอายุสี่สิบสองปี
หลังก่อเหตุวิ่งหลบหนีไปที่ทุ่งนาครับ
โดยนางสาวคำล่าจันทรังศรีเพื่อนที่พักอยู่ข้างห้องผู้ตายเนี่ย
เล่าให้นักข่าวฟังเล่าให้ตำรวจฟังแบบนี้
บอกว่าสองสามีภรรยาคู่นี้มาทำงาน
แล้วก็มาอยู่ที่ห้องนี้ได้ประมาณสองเดือนแล้ว
มักจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ฝ่ายสามีหรือนายคำพุทธคนก่อเหตุแยกตัวไปนอนอีกห้อง
แต่เมื่อคืนนี้นะครับปรากฏว่านายคำพุทธมาง้อขอคืนดีภรรยา
และทีนี้ตัวภรรยานายคำพุทธก็มาเรียกฉัน
พี่คำล่าเล่าให้ฟังแบบนี้ก็มาเรียกฉัน
บอกให้อยู่เป็นเพื่อนหน่อยเพราะว่าสามีฉันจะมาขอคืนดีที่ห้อง
และทีนี้คุณ นางสาวคำล่าเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะ
เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยตอนที่นายคำพุทธก็อยู่ที่ห้องของผู้ตาย
และนายคำพุทธพยายามง้อขอคืนดีแต่ปรากฏว่าผู้ตายไม่ยอมคืนดีด้วย
นายคำพุทธคว้ามีดขึ้นมา ตัวนางสาวคำล่าพยายามเข้าไปห้ามปรามเหมือนกันนะ
แต่นายคำพุทธไม่ฟังผลักเธอติดฝาเลยเธอบอกแบบนี้
หลังจากนั้นนายคำพุทธก็ปรีเข้าไปแทงภรรยา
ตัวเธอเองตกใจวิ่งหนีออกมาด้านนอกเลยนะฮะ
แล้วก็ได้ยินเสียงร้องของผู้ตายแล้วก็เงียบหายไป
จากนั้นนายคำพุทธก็วิ่งออกมาจากห้องแล้วก็หนีไปที่ทุ่งนานะครับ
แต่เขาก็เรียกหนูไปเขาบอกว่าเขาขอคืนดีพี่ไม่เอาแค่นี้หนูก็ได้ยินแค่นี้ที่พี่เขาพูดนะคะ แล้วหลังจากนั้นอะ

เอามีดเลยค่ะผู้ชายอะค่ะแล้วหนูก็เลยบอกพี่
ใจเย็นๆหนูบอกหนูไปดึงแล้วเขาผลักหนูติดฝาค่ะแล้วก็เขาจะแทงเขาอย่างเงี้ยหนูก็วิ่งออกมาแล้วหนูก็ไม่เห็นเขาแทงอย่างตอนนั้นยังไม่แทงอะค่ะ
หนูก็วิ่งออกมากับน้องเขาสองคน แล้วแล้วเรา

รู้ตอนไหนคนแทงเขาเดินออกมาค่ะ
อะไรไม่รู้ร้องขึ้นแล้วหนูไม่ได้ยินหรอกแล้วเขาก็วิ่งไปห้องแล้วก็ไปเปิดประตู
แล้วก็เอากระเป๋าแล้วก็วิ่งไปทางทุ่งนา
เรื่องนี้นอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบศพแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกชุดหนึ่งก็ต้องตามไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุแล้วครับ
ปรากฏสามารถควบคุมตัวนายคำพุทธได้นะฮะ
ในขณะที่เดินอยู่บนถนนห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตร
คือเขาหนีลงทุ่งนานะแล้วก็หลบหนีไปตามถนน
ปรากฏตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้สอบถามตอนที่คุมตัวได้
เขาไม่ตอบอะไรแม้สักคำเดียวนะครับ
ก็เลยต้องนำตัวไปสอบสวนที่โรงพักครับ
เมื่อเช้าเดินทางไปยังห้องพักของคนงานที่เกิดเหตุอีกครั้ง
พบกับเพื่อนข้างห้องอีกคนหนึ่งก็คือนางสาวอรุณีคงโสมา
เพื่อนข้างห้องบอกว่าจริงแล้วผู้ตายเป็นคนอัธยาศัยดี
ขยันทำงานตอนแรกเข้ามาทำงานเพียงคนเดียว
ก่อนที่ผู้ตายจะขอให้นายจ้างรับนายคำพุทธสามีเข้ามาทำงานด้วย
คือตัวภรรยาก็ห่วงสามีอยากให้มาทำงานด้วยกันนะครับ
แต่ปรากฏว่าช่วงหลังสองคนทะเลาะกันบ่อย

ตัวคนที่อยู่ข้างห้องต่างรู้สึกหวาดกลัว
และนอนไม่หลับคุณนอนไม่หลับ
บอกว่าต้องรอให้ญาติของผู้ตายมาเชิญดวงวิญญาณผู้ตายไปด้วย

แล้วก็กลัวกับคดีสะเทือนขวัญคดีนี้ด้วยนะครับ

เออเนี่ยนะครับตำรวจจับตัวนายคำพุทธ
มาสอบสวนนายคำพุทธก็ยอมรับสาภาพทุกอย่างนะฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็ดื่มสุราหึงหวงภรรยาที่ขอเลิก
และพยายามจะขอคืนดีด้วยแต่ภรรยาไม่ยอมคืนดี
และเขาตั้งใจจะมาทวงเงิน แปดพัน บาทที่ภรรยาเนี่ยยืมไปนะครับ
เคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยก่อเหตุแทงแล้วก็ปาดคอนะครับ
นี่เป็นคำรับสาภาพของนายคำพุทธ
แล้วก็วันนี้ก็มีการนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ที่จุดเกิดเหตุแล้วก็จุดวิ่งหนีด้วยนะครับ
นี่คือบ้านพักคนงานจุดที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ทีนี้เขาก็ขอโทษ
ยกมือไหว้และขอโทษกับเหตุการณ์ที่ทำลงไปนะฮะ
แล้วทำไมตอนลงมือเราเราคิดอะไรอยู่ครับ

ว่าที่แรกเขาว่าจะเอาผมคืนใช่ไหม

ก็เลยจ้วงแทงไปแล้วก็ปาดคอไปนะ
หลังจากนั้นก็เดินหลบหนีมาตามทุ่งนา

เขาเดินไปเรื่อยจนถูกจับได้นะครับ
แล้วก็ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
ควบคุมตัวไปยังสถานีตำรวจภูทรบางน้ำเปรี้ยว
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนจะฝากขังต่อไป
คดีนี้ถือว่าตำรวจจับกลุ่มตัวได้เร็วนะ
ก่อเหตุปุ๊บพอช่วงกลางคืนก็จับกลุ่มตัวได้ทันทีเลยนะครับ

คือนางสาวจริยาปัธมะนะครับ
เปิดเผยบอกว่าเธอไม่รู้จักนายคำพุทธมาก่อนเลยนะ
นายคำพุทธเป็นสามีใหม่ของพี่สาวแหละ
พี่สาวก็กลับบ้านช่วงปีใหม่แล้วก็เคยเล่าให้ฟังนิดหน่อย
แต่ว่าน้องสาวไม่เคยเห็นนายคำพุทธนะ

บอกว่าทะเลาะกับนายคำพุทธสามีใหม่อยู่บ่อยครั้ง
แต่ว่าน้องสาวก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันรุนแรงแค่ไหนนะครับ
ซึ่งช่วงที่พี่สาวกลับมาบ้านนั้นนะครับ
ลูกชายของพี่สาวที่เกิดกับสามีเก่าเนี่ย

ขณะที่นายคำพุทธโทรมาหาพี่สาวของเธอ
บอกว่าถ้าหากเลิกกันนะจะฆ่าปาดคอให้ตายเลย

แล้วก็หลานชายของเธอหรือว่าลูกของผู้ตายเนี่ย
มาเล่าให้เธอฟังเมื่อวานนี้เอง
หลังจากที่แม่ถูกฆ่านะครับ
น้องสาวบอกรู้สึกเสียใจรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

หลังจากนี้ก็จะไปรอรับศพที่โรงพยาบาลตำรวจ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ยังจังหวัดชายภูมิต่อไปนะครับ
เป็นคดีโหดคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องสามีภรรยา เรื่องหึงหวงแหละมาดูเรื่อง ใช่ครับ